มีคนบอกว่า ช่วงเวลาเด็ก เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุด
ผมเกิดในครอบครัวใหญ่
ผมมีเพื่อนมากมาย แต่มีบางอย่างขาดหายไป
จนวันหนึ่ง ที่พี่สาวก้าวเข้ามา
สิ่งแรกที่เห็น คือรอยยิ้มของเธอ

ทำให้ผมอบอุ่นอย่างประหลาด
เสื้อตัวเดิม แต่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนใหม่

ช่วยให้ผมเข้าใจความหมาย
ถ้ามีพี่สาวใจดีที่พร้อมให้เวลากับน้องๆมากขึ้น

หรือแค่คนธรรมดาอีกคนหนึ่ง
ที่รู้จักคำว่า ให้

พี่สาวหนึ่งวันเติมฝันให้น้อง